จังหวัดสุรินทร์ร่วมด้วยช่วยการสร้างบ้านให้เด็กหญิงผู้ยากไร้วัย สิบสอง ปี
โดยกลุ่มสะพานบุญสายสุรินทร์นำโดยพันตำรวจโทถนัดตินานพสารวัตรสอบสวนสภ.เทนมี
พร้อมด้วยตัวแทนผู้ใจบุญจากหลายภาคส่วน
ร่วมกันประกอบพิธียกเสาเอกบ้านของเด็กหญิงพนิดารวดเร็วอายุ สิบสอง ปี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนเทนมีมิตรประชา
โดยมีพระครูปริยกิจธรรมรงรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธียกเสาเอกบ้าน
โดยครูกนกวันโพศรีจันทร์
เดินทางไปเยี่ยมบ้านของนักเรียนที่อยู่ในความดูแล
เห็นสภาพความเป็นอยู่สภาพบ้านที่เก่าสุดโทรม

จึงร่วมกันบริจาคเงินและวัสดุก่อสร้างจากหลายภาคส่วน
เพื่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับเด็กหญิงพนิดาและครอบครัว
โดยใช้งบประมาณการสร้าง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

จะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กหญิงพนิดาต่อไป